มาถึงโครงการนี้ที่ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ทำให้โครงการเกิดขึ้นได้
อีกอย่างหนึ่งก็ถือว่าเป็นการที่จะนำเงินไปซื้ออุปกรณ์สำคัญ
ในการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าให้แก่ประชาชนด้วย
ซึ่งต้องขอขอบคุณพันธมิตรทุกท่านจริงนะฮะ

ฝ่าวิกฤตโควิดสิบเก้าตรวจหาเชื้อ
เป้าในการจัดหาชุดตรวจเชื้อโควิด๑๙
ประเภทรับผิดเทสแบบตรวจหาแอนติเจนล็อตที่สอง
ส่งมอบอีก ห้าหมื่น ชุดแล้วนะครับ
ครั้งนี้โอ้โห ขนขึ้นรถบรรทุกแบบนี้เลย
ไปส่งให้กับสำนักอนามัยกรุงเทพมนคร
และสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ

ไปใช้ในการตรวจคัดกรองเชิงรุก
แล้วก็แยกประชาชนที่ติดเชื้อกับไม่ติดเชื้อออกจากกัน
เพื่อตัดวงจรของการแพร่เชื้อนะครับ

ทำการส่งมอบอุปกรณ์การตรวจโควิด สิบเก้า
ให้กับนายอัธพรลิ้มปัญญาเลิศ

จะถูกส่งต่อไปให้กับแพทย์ในสังกัด
เพื่อเตรียมนำไปเคาะประตู
แล้วเอาไปใช้ตรวจให้กับชาวบ้านในแต่ละพื้นที่เลย

ไปตรวจคัดกรองกันถึงที่นั่นเลยนะครับ
ให้กรทมและสปสชแล้วนะครับ

ยังได้มอบรถกระบะสองแถวสี่คันคุณ
ที่ติดป้ายข้อความไว้ข้างรถ
ว่าปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อ

ก็ให้สปสชใช้สำหรับในการ
ส่งผู้ที่ถูกตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า
เพื่อเข้าสู่กระบวนการในการรักษานะครับ
ก็ถือว่าเป็นการแยกผู้ติดเชื้อออกมาจากครอบครัวออกมาจากชุมชน

จะทำให้การขนส่งผู้ติดเชื้อทำได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ไทยรัฐกรุ๊ปขอขอบคุณพันธมิตรภาคเอกชนทุกราย
และก็ประชาชนที่ร่วมในการโอนเงินสนับสนุนเข้ามาในโครงการนี้
จนถึงเป้าหมายนะครับรอบนี้ไทยรัฐกรุ๊ปและพันธมิตร
รวมถึงความร่วมมือจากประชาชนได้มอบชุดตรวจอีก ห้าหมื่น ชุด
ให้แก่สปสชนะครับ แล้วก็สปสชรับ สี่หมื่น ชุดตรวจ
ขออภัย มอบชุดตรวจอีก ห้าหมื่น ชุดให้สปสช.
แล้วก็อีก สี่หมื่น ชุดตรวจจะมอบให้ชมรมแพทย์ชนบท
โรงพยาบาลแม่สอดโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
และโรงพยาบาลในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ส่วนกองควบคุมโรคกรุงเทพมหานครก็จะได้รับมอบอีก หนึ่งหมื่น ชุดตรวจนะครับ
พันธมิตรภาคเอกชนและประชาชนที่มีกำลังทรัพย์
ก็สามารถร่วมสนับสนุนเงินผ่านโครงการนี้นะครับ
โดยเงินทั้งหมดที่ได้จะนำไปจัดซื้อชุดตรวจโควิด สิบเก้า
เพื่อจะแจกจ่ายผ่านสถานพยาบาลโดยเร็วที่สุดนะฮะ
นี่ขอบคุณพันธมิตรทุกท่านเลยนะครับ
ดูสิยอดรวมผู้สนับสนุนทั้งหมดเนี่ย

ใช่ค่ะ แล้วก็ประชาชนคุณผู้ชมนะคะ นะครับ
ที่ดูไทยรัฐทีวีอยู่ตอนนี้อยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา

ให้เลขที่บัญชีให้เบอร์บัญชีเอาไว้นะคะ
เป็นบัญชีธนาคารกรุงเทพสาขาถนนวิภาวดีรังสิตค่ะ
ชื่อบัญชีก็คือไทยรัฐร่วมฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า
เลขบัญชีอยู่หน้าจอคุณผู้ชมแคปได้เลยนะคะ